ยังไงเนี่ย ว่ายืน ยืนมองคนเยอะไง คนเยอะมองซ้ายมองขวาหนา
พอขึ้นรถมาน้ำตาร่วง จากหันหน้า อืม

มาตอนนี้หันมาเนี่ยหันมาเนี่ย พูดหลายเลย
นี้ทารกแล้ว สี่โมงเย็นแล้วมั้ง
ใช่ไหม มาสี่โมง อ่าประมาณ ใจพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ แต่ว่าจะรวมด้วยเลยครับ ไล่ไก่ เห็นเห็นวิ่งไล่
ไก่แล้วไก่มันร้องไก่มันก็ ไอ้
เป็นรูปหมา พอไปเห็นแล้วมัน

ได้เอาไปขังไว้แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งมาหาหัวหน้าทวี อืม
รีบไปนำมาไว้นี่